บอกว่าการเรียกค่าสินไหมทดแทนในกรณีที่มีผู้อื่นทำให้ลูกตาย
แม่สามารถเรียกค่าทดแทนตามกฎหมายได้
แฮชแท็กเท่าที่มีกฎหมายบัญญัติไว้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เท่านั้น
แฮชแท็กไม่ใช่ว่าอยากเรียกเท่าไหร่ตามอำเภอใจโดยไม่มีกฎหมายรับรองได้ทุกอย่างนะครับ
แม่นี่ทนายเกิดผลเนี่ยโพสต์ไว้แบบนี้มีคำว่าแม่ด้วยนะฮะ
คือทนายเกิดผลอธิบายแบบนี้ครับ
บอกว่าถ้ากรณีบุตรเสียชีวิตทันทีจากเหตุอะไรแบบนี้ก็ตาม
โดยไม่มีการรักษาพยาบาลก่อนเสียชีวิต
กฎหมายให้เรียกค่าสินไหมทดแทนได้สองกรณีเท่านั้น
คุณผู้ชมฟังไปด้วยนะจะได้ความรู้เรื่องข้อกฎหมายไปด้วย
ก็หมายถึงว่าคุณแม่คุณแตงโมอาจจะเรียกค่าสินใหม่ทดแทนได้แค่หนึ่ง
ค่าปลงศพหรือค่าจัดการงานศพ
กับสองเขาเรียกว่าค่าขาดไร้อุปการะเลี้ยงดู
ก็คือยังไงฮะสมมุตินะ
ถ้าน้องมีชีวิตอยู่แล้วส่งเสียคุณแม่เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ขณะนี้คุณแม่อายุหกสิบร่างกายแข็งแรง
คาดว่าอาจจะมีชีวิตไปถึงเจ็ดสิบปี
นี่ไม่ได้แช่งอะไรนะฮะทนายทนายเขาเปรียบเทียบลองเปรียบเทียบดู
ถ้าคุณแม่มีชีวิตไปถึงเจ็ดสิบก็เท่ากับว่าคุณแม่เนี่ยจะได้เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
เป็นเวลาอีกสิบปีก็คูณกันไปสิครับ
นี่แหละเขาเรียกว่าค่าขาดไร้อุปการะเลี้ยงดู
จะได้เท่านี้จริงครับ
นอกจากว่ากรณีที่บาดเจ็บไม่ถึงตาย
แต่ขาดรายได้ขาดประโยชน์จากการทำงาน
แบบนี้คุณแม่ถึงจะเรียกได้เช่น
ถ้าแตงโมอายุสามสิบมีรายได้เรือละแสนห้า
ร่างกายแข็งแรงไม่มีโรคภัยประจำตัว
หากไม่เสียชีวิตก่อนก็จะมีอายุยืนยาว
และทำงานต่อไปได้ไม่น้อยกว่าอีก สามสิบ ปี
แบบนี้คุณแม่อาจจะฟ้องเรียกค่าสินไหมทดแทนได้หลายอย่าง
รวมทั้งค่าขาดรายได้ด้วย
ก็อย่างเช่นเดือนละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทของคุณแตงโม
และคูณไปอีก สามสิบ ปี

นั่นคือกรณีของถ้าลูกคุณแม่ไม่เสียชีวิตนะ

แล้วก็ต้องเขาเรียกว่าขาดรายได้ขาดประโยชน์จากการทำงานด้วยนะฮะ
อันนี้เป็นคำอธิบายของทนายเกิดผลนะครับ
น่าสนใจนะข้อกฎหมายตรงนี้นะฮะ